เวลาที่ไปเล่นน้ำตกนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณสังเกตเห็นสีน้ำ
สีน้ำมันแปลกแล้วไม่เป็นไรนะเล่นไปอีกหน่อยเล่นไปอีกหน่อย
อย่าคิดแบบนี้เด็ดขาดเดี๋ยวจะเหมือนครอบครัวนี้ค่ะ
เพราะว่าพ่อเลี้ยงตัดสินใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นไปก่อนละกันสุดท้ายน้ำป่ามันหลากมาเชี่ยวมาแรงพัดซัด
ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยค่ะคุณผู้ชม

พูดถึงพัทธลุงแล้วเนี่ยโอ้ยน้ำตกขึ้นชื่อเลยนะน้ำตกหม่อมจุ้ย

ตอนที่เจ้าหน้าที่ที่สพตะโหมดเนี่ยนะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
มีนักท่องเที่ยวมาเล่นที่น้ำตกหม่อมจุ้ย
แล้วก็หายตัวไปเลยเพราะอะไร
คุณผู้ชมดูสิขนาดตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วสภาพน้ำยังน่ากลัว

ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำป่าเนี่ยมันมาจากเทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็หลากมาหลากมาเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดเนี่ยนะคะ
ทีนี้ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับครอบครัวของนายพงศกร

แล้วมีลูกเลี้ยงไปด้วยก็คือนางสาวชนการเนี่ยนะคะ
ก็ขับรถไปเที่ยวกันแหละค่ะที่อำเภอตะโหมดที่พัทธลุงนั่นแหละ
เสร็จแล้วปั๊บก็มาที่น้ำตกตรงนี้น้ำตกนี้ดังมากนะ
หลังจากนั้นตัวพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงแล้วก็นักท่องเที่ยวคนอื่นก็ปีนขึ้นไปนะ
คือน้ำตกมันจะเป็นเป็นชั้นชั้นใช่ไหมแล้วน้ำตกมันจะมาแบบเชี่ยวอะค่ะ
ฝนตกลงมาด้วยลูกเลี้ยงบอกว่าตัวพ่อเลี้ยงบอกว่ายังไงก็จะเล่นน้ำตก
เพราะว่าเห็นว่ามันยังไม่เชี่ยวมากตอนนั้นพ่อก็รู้แล้วแหละว่าน้ำป่าเนี่ยมันไหลลงมา
ทีนี้พ่อเลี้ยงก็บอกลูกว่าเออลูกลงไปรอข้างล่างกับแม่เลย
ขึ้นไปก่อนนะ ใช่ทีนี้อยู่ห่างกันเนี่ย
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงอยู่ห่างกันสักประมาณสามสิบเมตรได้
พอพ่อเลี้ยงขึ้นไปบนขอนไม้ปั๊บตู้มกระโดดลงน้ำตกค่ะ
แล้วจังหวะนั้นน่ะน้ำป่ามันหลากมาแรงขึ้นพอดี
พัดซัดร่างของพ่อเลี้ยงหายไปเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องงมหากันค่ะ
ตอนนี้เนี่ยในอำเภอตะโหมดเองเนี่ยนะคะก็มีการต้องเหมือนกับว่าเป็นคนสั่งการแหละ
บัญชาการเหตุการณ์ดูสิเจ้าหน้าที่ไปค้นหากันยังไม่เจอตัวเลยนะ
คือตัวลูกเลี้ยงเนี่ยบอกแบบนี้ตอนที่น้ำมันเริ่มหลากมาเนี่ย
เลี้ยงก็พยายามที่จะกระโดดข้ามหินข้ามขอนไม้มาให้ถึงฝั่งทางนี้ให้ได้นะฮะ
แต่ปรากฏว่ามันไม่ถึงไงคุณมันพลาดแล้วก็ตกลงไปในน้ำเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ครอบครัวก็ไม่สบายใจแล้วแหละมีการจุดทูบจุดเทียนสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยากให้เจอร่างของสมาชิกในครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวมีรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมเราแจ้งให้คุณผู้ชมทราบเนี่ย

ครับต้องเตือนกันไว้นะฮะเพราะว่าพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกอยู่
แล้วก็ฝนที่สะสมบนเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ